คือเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีความคืบหน้าไปหลายเรื่องนะครับ
แล้วก็มีข้อสรุปเรื่องของการที่ต้องมีการปฏิรูปตำรวจด้วย
เพื่อนำไปสู่ทางออกเรื่องของการแก้ไขกฎหมายต่างครับ
มีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ใครที่ติดตามรายการขีดเส้นใต้
จะรู้นะครับว่ารายการนี้ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปตำรวจ
เพราะเราเชื่อว่าความเป็นธรรมในสังคมเนี่ย
เริ่มต้นจากการทำหน้าที่ของตำรวจ
และความเป็นธรรมนั้นเป็นดัชนีชี้วัดความสุขอย่างหนึ่ง
ว่าถ้าสังคมมีความสุข ก็เพราะได้รับความยุติธรรม
สังคมที่ไม่มีความยุติธรรมไม่มีความสุขหรอกครับ
กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นอยู่กับตำรวจ
เรื่องที่เป็นปัญหาในสังคมขึ้นอยู่กับตำรวจ
บังคับใช้กฎหมายจริงหรือไม่จริง
ฉะนั้นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากตำรวจเนี่ยมีเยอะมาก
ขณะนี้คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจได้สรุปข้อเสนอแนะต่าง
เพื่อจะนำไปสู่การออกกฎหมายกฎเกณฑ์ข้อบังคับ
ส่งไปยังถึงรัฐบาลส่งไปถึงคณะยุทธศาสตร์ชาติ
มีประเด็นอะไรสำคัญบ้างที่เราควรจะได้รู้
ที่จริงและบางส่วนได้ติดตามมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่วันหนึ่งเมื่อมีการสรุปก็ต้องถามว่า
อะไรบ้างที่เป็นความหวังของประชาชน
ล่าสุดเมื่อสองวันที่ผ่านมามีข่าวว่าคุณมานิต สุขสมจิต
ซึ่งท่านเป็นโคศกของคณะกรรมธิการตำรวจท่านบอกว่า
มีข้อเสนอที่น่าสนใจคือว่า
เขาจะแบ่งกลุ่มโรงพักออกเป็นสามประเภท
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ต้องถามว่า
การแบ่งที่ว่านี้นำไปสู่อะไร
แล้วจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปตำรวจยังไง
ขอพูดคุยกับคุณมานิดสุขสมจิตหน่อยครับ

สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ผมผมไม่ใช่โฆษกนะครับไม่ใช่โฆษกนะครับ ตำแหน่งเขาเรียกว่าประธานอนุกรรมการด้านการสื่อสารกับสังคม โฆษกมีโฆษกมีท่านหนึ่งครับ ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ข้อเสนอที่จะ
ให้แบ่งโรงพักออกเป็นสาม สามระดับเนี่ยมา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

เป็นสามระดับนะครับเพื่อความสะดวกในการจัดสรรงบประมาณ
ถึงงบประมาณเป็นที่รู้กันอยู่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่เพียงพอ
ที่เขาจะทำหน้าที่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ค่าใช้จ่ายบางอันเขาไม่มีเขาต้องไปพึ่งพ่อค้า
ค่าน้ำมันลดน้ำมันลาเนี่ยนะ
น้ำมันน้ำมันรถน้ำมันลาแล้วก็ air condition

นะครับ น่าเกลียดเป็นเรื่องน่าเกลียดแล้วเป็นระบบอุปถัมภ์แล้วตอนหลังพ่อค้ามีมี

เวลาเขามีคดีไปไม่ไม่ใช่มีคดีมีเรื่องไปติดต่อโรงพัก เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นขอขอคำกำจัดความว่า
ขนาดเล็กเนี่ยมีอัตรากำลังเท่าไหร่
ถึงเท่าไหร่ขนาดกลางกำลังเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ขนาดใหญ่กำลังเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อย่างนี้นะครับ ขนาดขนาดเล็กนี่ก็มีอัตรากำลังพลห้าสิบถึงเจ็ดสิบนายนะครับ
ขนาดกลางก็ร้อยหนึ่งถึง
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเมื่อจัดใหม่แล้วเนี่ยนะครับ
เขาของประมาณได้เอง ครับครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อ่านแล้วโดนใจมาก

จะให้กำหนดว่าคนที่ไปทำธุระบนโรงพักแต่ละแห่งเนี่ย
คุณควรจะต้องรอไม่เกินเท่าไหร่
เช่นไปแจ้งความแบบนี้ไม่ควรเกินหนึ่งครึ่งชั่วโมงเสร็จ
เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิน๑ชั่วโมง

อันนี้ขอขยายความรายละเอียดหน่อยครับ
คือในการปฏิรูปโรงพักเนี่ยนะครับ

คู่มือในการทำงานต่างนะครับแล้วก็จะแจกแจงไป
ไอ้ที่กำหนดเวลาเรื่องนั้นให้เสร็จ
ภายในเท่านั้นเท่านั้นมันเป็นไปตามกฎหมายฉบับหนึ่งครับคุณสุภาพครับกฎหมายฉบับนั้นเรียก

ถ้าเขามาติดต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันจะต้องเสร็จภายในกำหนดเท่านั้นเท่านั้น

อย่างนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
เวลาบัตรเครดิตหาย

แจ้งความไปนั่งรอแล้วรออีกเอ่อ

เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมีเรื่องนั้นเรื่องนี้
เดี๋ยวเกิดรถชนมาต้องออกไป

ซึ่งมันก็เสียเวลาทำมาหากินเขา
ก็เลยจะต้องกำหนดไว้ในพันธกรณีที่จะต้อง
บริการประชาชนเนี่ยอย่างเรื่อง

ตามใบสั่งต้องเสร็จภายในสามสิบนาที
แล้วก็การมาขอสำเนาบันทึกประจำวันเกี่ยวคดีเนี่ย
มาแจ้งความเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ขอ
จะขอสำเนาไปเอาไปยืนยันที่ไหนเนี่ย

ทั้งเรื่องการแจ้งความทั้งเรื่องการขอสำเนาด้วย
อันนี้เรียกว่าการปรับปรุงพันธสัญญาในการให้บริการ
ประชาชนให้มันเป็นระบบให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ อันนี้
อันนี้จะมีผลบังคับใช้แล้วถ้าใครไม่ตาม
ไม่ทำตามเขาอ้างว่ากำลังเจ้าหน้าที่ไม่พองานเยอะ
เขาทำตามอย่างนี้ไม่ได้มีบทบังคับยังไง
อันนี้ก็มันจะต้องไปออกรายละเอียดอีกทีนะครับ
มันอาจจะไปถึงกับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือไม่ยังไงก็ต้องอยู่ในรายละเอียด
ซึ่งจะต้องเป็นข้อบังคับเอาต่อไปอีกทีหนึ่ง
เรียนอย่างนี้นะครับว่าอันนี้เป็นข้อเสนอ
ของคณะกรรมการปฏิรูปนะครับ

ฝ่ายไม่ใช่ตำรวจเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะเป็นอย่างนี้

คุณจะต้องได้รับโทษอย่างนั้นอย่างนั้น แต่อย่างน้อยอย่าง

เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเสนอกฎหมาย
ต่อสภาแต่เราก็ร่างกฎหมายไปให้ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นความหวังของประชาชน
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง

วันก่อนผมสัมภาษณ์ท่านมานิดท่านก็

ก็จะทำให้กระบวนการสอบสวน
บริสุทธิ์ยุติธรรมขึ้นแทรกแซงไม่ได้
แต่ว่าพอไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย
ผู้กำกับสถานีซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็ยังใช้อำนาจต่างๆในการที่มันมีช่องว่างที่จะแทรกแซงได้อยู่เช่นเอ๊ะการมอบให้ใครเป็นพนักงานสอบ
การเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน

มันจะไปอุดช่องว่างการแทรกแทรงได้ยังไง
อย่างนี้นะครับ
ซึ่งงานแต่ละงานแต่ละอย่างมันจะต้องมีหัวหน้าอยู่

การใช้อำนาจหน้าที่ของหัวหน้าโรงพักนะครับ
จะไปใช้หน้าที่เกินขอบเขตไม่ได้
การที่จะเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
จะต้องมีเหตุผลที่อธิบายทางกฎหมายได้
นั่นหมายความว่ามีการร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
หรือมีการข่มขู่มีการเรียกรับเงินเรียกรับทองอะไรเป็นอย่างนี้
เขาจะเวลาจะเอาสำนวนไปให้คนอื่นมาทำเนี่ย
ต้องแจ้งในคำสั่งอย่างอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรเลยครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาก็จะมีอิสระโดย ให้เขาเติบโตในแท่งของเขาเอง
หมายความว่าตั้งแต่ตั้งแต่เป็นรองสารวัตรขึ้นไปจนถึงพันตำรวจเอกเนี่ยนะครับ ครับ
คนอื่นซึ่งไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้
ซึ่งซึ่งแต่เดิมนั้นมันอาจจะมีข้อว่าวิภาควิจารณ์กันว่า
ตำแหน่งว่างแล้วเด็กของนายซึ่งไม่เคยทำงานเลย

เพื่อจะก้าวกระโดดไปที่อื่นต่อไปนี้จะทำไม่ได้
แล้วก็พนักงานสอบสวนนี่ให้เขาโตในช่องทาง
แล้วเขาสามารถจะเติบโตขึ้นไปถึงผู้บัญชาการตำรวจ
ชาติได้ทีเดียว อันนี้เท่าที่เราได้วางไว้นะครับ
คือรักษาคนที่มีความชำนาญด้านสอบสวนว่า
คุณอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าคุณก็ก้าวหน้าได้
ไม่ต้องไปวิ่งหาตำแหน่งอื่นเพื่อความก้าวนำไม่ต้อง

อยู่ตรงนี้แหละชำนาญเรื่องการสอบสวน
คุณเป็นใหญ่ได้ถึงขนาดเป็นพันตำรวจเอก

อันนี้ดีเอาอย่างนี้ครับเวลาเรามีไม่มาก
ในฐานะที่พี่มณิษฐ์ก็อยู่ในวงการสื่อมานาน
รู้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตำรวจเยอะ
ไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้
ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเขาเสนออย่างนั้น

ส่วนตัวเนี่ยมีความหวังกับการปฏิรูปตำรวจ

ส่วนตัวก็พอจะมีความหวังนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ผมฟังดูตำรวจที่มาร่วมเป็นกรรมการด้วยเนี่ยนะครับ ฮะ
เขาอยากให้องค์กรของเขาเนี่ยเป็นองค์กรที่มีเกียรติ

นะครับเขาพูดออกมาอย่างนี้นะครับ
ซึ่งก็มีนายตำรวจผู้ใหญ่บางคนพูดว่า
เดี๋ยวนี้พ่อแม่ยังเอาตำรวจไว้ขู่เด็กว่า
นี่ร้องไห้ไม่หยุดเดี๋ยวเอาตำรวจมาจับนะ

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นภาพลักษณ์ซึ่งเขาอับอายเหมือนกันแหละ
เขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
ทำยังไงจะให้ตำรวจทำงานอย่างมีเกียรติ
รับใช้พี่น้องประชาชนเอาประชาชนเป็นศูนย์
เพราะฉะนั้นได้ถึงมีการปรับปรุงแก้ไข
เราคือเสนอให้มีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องต่าง
มากมายไก่กองทั้งเรื่องการบริหารบุคคลนะครับ
ทั้งเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย

อย่างเช่นเขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจไม่เพียงพอที่จะมาทำหน้าที่
ในเรื่องการลาดตะเวนก็ดีในการควบคุมฝูงชนก็ดี
ในการเฝ้าอาคารสถานที่ก็ดี
เขาก็เสนอว่าเนี่ยต้องไปขอเอาคนที่เกณฑ์เป็นทหารมามาเป็นตำรวจ

ทีนี้อย่างนี้ครับเส้นทางเดินของข้อเสนอแนะ
พอพ้นจากคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจไปแล้วเนี่ย
ให้เขาเห็นชอบและถึงเสนอเป็นกฎหมาย

ผ่านจากของของคณะนี้ไปแล้วต้องไปรับฟังจากผู้เกี่ยวข้อง
อันนี้เป็นไปตามข้อกำหนดในรัฐมนูญฉบับใหม่ว่าฮะ
ตากฎหมายอะไรแล้วต้องถามความเห็นของผู้เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องทางตรงและเกี่ยวข้องทางอ้อม

อันไหนที่เราเห็นด้วยกับเขาแล้วก็แก้
อันไหนที่เราไม่เห็นด้วยเราก็ยืนยันอย่างเดิมแต่

รัฐบาลก็จะไปเข้าคณะปยปอะไรอีกนะครับ
แล้วรัฐบาลถึงจะมาทำเป็นร่างกฎหมาย

ซึ่งมันอาจ จะมีการแก้ไขในสภานิติบัญญัติก็ได้ ฮะ ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ประเมินคร่าวๆเนี่ย
ผลของการปฏิรูปตำรวจตามข้อเสนอนี้
อีกกี่ปีจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลครับอันนี้ไม่ใช่ผมโยนกลองนะครับ
ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเลยแต่ว่าที่จะเห็นชัดนะครับ
ที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่นการโอนภารกิจที่ไม่ใช่ของตำรวจโดยตรงเอาไป
นั้นจะเร็วอันนั้นจะเร็ว อันนั้นอันนั้นจะเร็วกำหนดไว้สามปีจะต้องเสร็จอันเนี้ย
มีสามปีจะต้องเสร็จมีห้าปีจะต้องเสร็จ
แล้วก็มี เมื่อมีความพร้อมอีกอันนั้นก็จะเร็วครับ
รวมทั้งเรื่องการมาตรการในการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับ
ซึ่งจะให้แต่งตั้งโยกย้ายเฉพาะในกองบัญชาการของตัวเอง
ทั้งกองบัญชาการหนึ่งถึงเก้าแล้วก็นครบาลแล้วก็พิสูจน์หลักฐาน นะฮะแล้วตชดเนี่ย ครับ
อันนี้ก็คิดว่าคงจะเร็วครับ เพราะว่า ท่านรอง ครับครับครับเอาละ ครับ
เวลาหมดครับพี่มณิษฐ์ฮะ แต่ว่าผมเข้าใจว่า ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
ผู้ฟังที่ฟังอยู่มีความหวังครับ
จะช้าไปหน่อยตามขั้นตอนต่างแต่ว่าอย่างน้อยเราก็นับหนึ่งแล้ว
ใครจะไปนับสองนับสามนับสี่นับห้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขอบพระคุณครับ ส สวัสดีครับครับครับครับ สวัสดีครับ
และนี่คือผลสรุปคร่าวๆของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
วันนี้เวลาหมดก็เดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวต่อครับ